มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายเนี่ย
ยิงรถยนต์ของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสองทุ่ม
โจ๊กบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายกะจะเอาถึงตาย
คือมีความประสงค์ต่อชีวิต
ช่วงเช้าวันนี้เองทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี

กองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับขณะที่เมื่อสักครู่นี้เอง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนำรถของบิ๊กโจ๊ก
ที่ถูกยิงมาตรวจวิถีกระสุนที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
ติดตามการรายงานจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะ

รายงานจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจครับ
ครับขอบคุณคุณอริยาคุณสืบสกุล

ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของศูนย์พิสูจน์หลักฐาน

ได้มีการมาทำ ร่องรอยวิถีกระสุนของรถบิ๊กโจ๊กนะครับ
สักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็มีการสรุปเพียงเบื้องต้นนะครับ
ว่ารูกระสุนปืนที่ตรวจพบนั้นมีจำนวนทั้งสิ้นแปดรูนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้สรุปนะครับ
ว่าปืนแล้วก็กระสุนปืนที่ใช้ในการเกาะเหตุเป็นปืนชนิดใดและกระสุนปืนแบบไหนนะครับ
ในขณะเดียวกันครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้มีการเดินทางไปตรวจสอบความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
ที่ศูนย์สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
และท่านวิราชัยให้ข้อมูลเพียงสั้นเช่นเดียวกันนะครับว่า
คนร้ายในคดีนี้น่าจะมีจำนวนทั้งสิ้นสองคนหรือมากกว่าสองคนครับ
อย่างที่ผมได้มีการนำเรียนนะครับว่าความคืบหน้าในคดีนี้
เริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ที่พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปเป็นประธานประชุมร่วมกับคณะทำงานของชุดสืบสวน

เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายรอบยิงรถยนต์ส่วนตัวของดรสิรินัดดาหักพาน
ภรรยาของพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ที่ปรึกษาพิเศษนายกรัฐมนตรีอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
หลังพลตำรวจโทสุรเชษได้ขับมาทำธุระส่วนตัว
และจอดทิ้งไว้ที่หน้าร้านนวดแห่งหนึ่งบนถนนสุรวงศ์เมื่อช่วงค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา
การประชุมในเมื่อช่วงเช้านะครับใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
โดยหลังจากที่มีการประชุมเสร็จสิ้นมีรายงานจากชุดสืบสวนนะครับ
ว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าสองคน
โดยมีการวางแผนดูลาดเหล่ารวมถึงเส้นทางก่อนและหลังลงมือก่อเหตุ
โดยตัดประเด็นการยิงผิดตัวทิ้งไป
เพราะมีเพียงไม่กี่คนนะครับที่ทราบว่าพลตำรวจโทสุรเชษนั้น
ใช้รถยนต์คันนี้ไปยังสถานที่ดังกล่าวเป็นประจำ
ส่วนจะมีการจัดฉากสร้างสถานการณ์หรือไม่นั้น
ทางตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบประเด็นนี้เช่นเดียวกัน

เรื่องต้นพบว่าเมื่อคนร้ายก่อเหตุแล้ว
ได้มีการขับรถย้อนกลับมาทางเดิม

ก่อนขับมุ่งหน้าไปทางแยกอังรีดูนัง

จึงให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนทำการขยายผล
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมครับ
ประเด็นในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนั้น
ตัดไปเลยนะครับไม่ไม่มีประเด็นนี้เลยนะครับ
แล้วก็ประเด็นในเรื่องของผลประโยชน์
ที่จะทำธุรกิจและผลประโยชน์ขัดแย้งกับใคร
ท่านสุรเชษฐ์ก็ไม่ได้ทำธุรกิจใดนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีในเรื่องของผลประโยชน์ขัดแย้งนะครับ
แล้วก็ขัดแย้งทะเลาะ ส่วนตัวกับใคร หรือไม่เนี่ยนะครับ
ในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับใครนั้นก็ไม่มีนะครับ
และหลังจากที่ประชุมของที่สำนักงาน

ที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

การตำรวจนครบานและคณะทำงานนะครับนำรถยนต์ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาทำการตรวจสอบ
ร่องรอยวิถีกระสุนที่นี่แล้วก็มีการสรุปเพียงสั้นเมื่อกี้นะครับ
ว่ารถยนต์ของบิ๊กโจ๊กมีร่องรอยถูกยิงทั้งหมดแปดนัดและยังไม่ขอสรุปว่า
ปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนอะไรและกระสุนปืนชนิดใด
ส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องขณะนี้มีการสอบปากคำไปแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปากครับ ครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับความคืบหน้าในคดีนี้นะครับก็คือมีข้อมูลมานะครับ
ว่าล่าสุดในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับทางบิ๊กโจ๊กจะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สนบางรัก
เพื่อให้ข้อมูลในข้อข้อมูลในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สำนักงานของการพิสูจน์หลักฐานที่นี่นะครับ
และขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะไปทำงานในการขยายผลต่อไปนะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณนะครับก็ตัวบิ๊กโจ๊กเองนะฮะก็เปิดเผยมาว่ารถคันนี้จริง
ไม่ใช่เป็นรถประจำที่ใช้เป็นรถของภรรยา

แต่ว่าเมื่อวานขับมาเพื่อจะขับรถ

ที่ผ่านมาทำหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรม
ก็ทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ทำตามหน้าที่ที่รับมอบหมาย
แล้วก็การเกิดเหตุครั้งนี้มันเกิดเหตุในที่ที่มีคนพลุกพลาด
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งล่าตัวมือปืนมาให้ได้โดยเร็ว

นอกจากมั่นใจให้กับตัวบิ๊กโจ๊กเองแล้ว
ก็มั่นใจให้กับประชาชนด้วยนะครับ